ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์โจรขโมยล้อแม็กซ์ที่เราเคยนำเสนอไปเนี่ย
มีรถกระบะของหนุ่มคนหนึ่งที่โดนไป โดนไปสี่ล้อเลยค่ะ
คนร้ายมันก็เอามงเอาไม้เอาอะไรรองล้อไว้ให้อย่างเรียบร้อยอะ
ไม่ใช่ว่ามันใจดีเจตนาดีหรอกค่ะ
มันจะได้ทุนแรงของมันเวลามันทำงาน แถวคลองหลวงปทุมธานี เนี่ย
แล้วล้อแม็กซ์ล้อหนึ่งก็เป็นหมื่นนะ ใช่ก็คันนี้ที่โดนไปวันที่เรานำเสนอข่าว
แล้วคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปตามข่าวเนี่ยหมื่นกว่าบาท
ใช่ ไหนจะ แม็กไหนจะยางอะไรแบบนี้มันเป็นราคาหมดอะ ทั้งสี่เส้นเนี่ย
ปรากฏว่าตั้งแต่คันนี้นะซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
มาถึงวันนี้ วันนี้มีโดนอีกคันนึง
เมื่อคืนโดนคันหนึ่งด้วย พื้นที่ปฐุมธานีเหมือนกัน ค่ะ
รวมแล้วสามคันณขณะนี้ เหมือนกันเด๊ะ อืม
เอาไปสี่ล้อเหมือนกันสี่ล้อรองไว้เรียบร้อยค่ะ
แล้วก็หายเงียบไปเลยนะฮะ เดี๋ยวอีกสองคันแรกเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนึงแต่เอาคันที่สามที่เกิดวันนี้ก่อนนะครับ
อ่าเกิดขึ้นที่ ซอยคลองหลวงยี่สิบเจ็ด อ่าเกิดขึ้นที่ปทุมธานีเหมือนกันนะฮะ
ปฐุมธานีนะครับอ่าเป็นรถกระบะสี่ประตู
กไก่ชชแปดสามหนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานคร
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์นี้หน่อยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อครับ
นี่นะครับ ตอนนี้ยังอ่า
มิตซูบิชิไททันสี่ประตูครับสีดำหมายเลขทะเบียนห้ากไก่ชช้าง
แปดสามหนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานครนะครับ เบื้องต้น คาดว่าผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นเจ้าของนะครับน่าจะยังไม่รู้นะครับ
ว่ารถตัวเองนั้นโดนก่อเหตุลักทรัพย์ล้อแม็กไปแล้วครับ อืม
คนถ่ายเป็นพลเมืองดีที่เขาไปเห็นเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ ถูกต้อง
โดนเหมือนกันเลย ใช่บอกเจ้าของยังไม่รู้ละมั้งน่ะว่า
ก็เจ้าของคลิปเนี่ยไปเจอกับคนขับแท็กซี่พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
ผู้ต้องสงสัยขับรถกระบะฟอร์ดสีขาวมาจอดเทียบด้านท้ายรถของผู้เสียหาย
แล้วใช้เวลาอยู่แค่ประมาณห้านาทีคุณเขียนมาสอน

แท็กซี่คันนั้นเขาถ่ายไว้ทันด้วย
เพราะเขาจับพิรุษผิดสังเกต

แต่เอาเป็นว่าแท็กซี่คันนึงเนี่ยเขาเห็นรถกระบะฟอร์ดสีขาวคันนี้
แล้วพฤติกรรมมันแปลก ถูกต้อง มาทำอะไรอยู่ไม่รู้
ห้านาทีแล้วถอดล้อแม็กซ์ทั้งสี่ล้อเอาขึ้นรถไป
ผู้เสียหายจอดรถไว้ที่หน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติถนนพหลโยธินฝั่งขาออกนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนกลางวันนะ ถูกต้อง แล้วคนก็เยอะด้วยนะ
แต่ทีนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับพบว่ารถวิ่งพลุกพลาดไปหมดเนี่ยนะ
คนขับแท็กซี่พลเมืองดีบอกว่าที่เขาเห็นผิดสังเกตเป็นอย่างนี้ คือตอนที่เขาขับรถออกมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ขับมาทางเลนซ้ายสุดเห็นกระบะฟอร์ดแรนเจอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนหกกไก่ดชดาเก้าเจ็ดหนึ่งแปด
กรุงเทพมหานครเปิดไฟกระพริบ อยู่ท้ายรถกระบะ คันที่ถูกขโมยล้อแม็กซ์
ค่ะ บริเวณท้ายรถกระบะของผู้เสียหายเนี่ยที่รถกระบะฟอร์ดอยู่เนี่ยนะ
มีผู้ชายหนึ่งคนใส่แมสปิดบังใบหน้าสวมเสื้อยืดกางเกงยีนอายุน่าจะสักสามสิบสี่สิบปี
สูงสักร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไป กำลังยกล้อแม็กซ์ขึ้นท้ายรถกระบะฟอร์ด
ซึ่งตอนนั้นแท็กซี่เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้เอกใจ อ่าก็เราก็เห็นทั่วไปใช่ไหม อืม ค่ะ
ซ่อมลงซ่อมล้อยางแตกอะไรก็ว่ากันไป แต่พอเขาขับรถเข้าไปใกล้ใกล้กระบะฟอร์ดเนี่ย
พบว่ารถของผู้เสียหาย คือมันไม่มีล้อเหลือเลยสักเส้นอะ
แล้วก็มีก้อนอิดวางเป็นฐานเอาไว้อยู่เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรถต้องสงสัยไว้เลย
เพราะเขาเชื่อว่าถ้าคนจะมาเปลี่ยนล้อมาอะไรกันมันไม่น่าจะ ไปกันสี่เส้นแล้วมีอิดรองอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกเพิ่งดูข่าวด้วยว่ามีคนขโมยล้อไม่รู้ดูข่าวช่องเราหรือเปล่า ไม่รู้หรือเปล่าดูเดี๋ยวมาสอนนี่แหละ สงสัย
เขาว่าเอ๊ะมัน มันจะใช่โจรขโมยล้อแม็กซ์ที่มันระบาดในพื้นที่ปทุมธานีหรือเปล่า เขาสังเกตไงว่ามันแปลกอะ
ที่สำคัญก็คือชายคนที่ยกล้อแม็กซ์จากรถคันที่มาขโมยแล้วขึ้นรถฟอร์ดสีขาวเนี่ย
ทำทีเป็นยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมา อ่าพอเห็นว่ามีคนมาสังเกตดูอะไรอย่างเงี้ยนะ ค่ะ
แล้วก็พูดว่า แม่ล้อแม็กซ์ที่นำมาใส่รถมันใส่ไม่ได้อะ อืม
เหมือนกับว่าเอามาจะเอามาใส่ให้เขาแต่มันใส่ไม่ได้อะ แล้วก็รีบขึ้นรถฝั่งผู้โดยสาร
แสดงว่ามีคนขับมาอีกคนนึงใช่ไหมแล้วก็ขับออกไปเลยอ่าฟังเสียงแท็กซี่นะฮะ
เห็นแต่ยกยางขึ้นผมก็ไม่ได้เอกใจพอขยับเดินหน้าไปเห็นรถที่จอดอยู่
มันมีอิดลองอยู่ก็เลยเอกใจ ก็เลยถ่ายรูปทะเบียนรถไว้
ลงมาครับลงมาตอนไหนครับผมลงมาตอนที่เขายกล้อที่สองขึ้น
ว่าล้อเปลี่ยนไม่ได้อะไรทำนองเนี้ยที่ผมได้ยินนะ
เห็นอิดรองมันก็ไม่ใช่วิสัยของช่างอยู่แล้วอิดรองใต้รถอะ
นอกจากเราเห็นเขายกล้อขึ้นแล้วเราเห็นอุปกรณ์อะไรอีกไหม
ไม่เห็นครับไม่เห็นเพราะตอนตอนที่เห็นนี่คืออิดมาลองใต้ล้อหมดแล้ว
เหลือแต่เขายกล้ออย่างเดียว อืมอันนี้คือคุณพี่พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
ทีนี้เจ้าของรถกระบะผู้เสียหายที่ถูกขโมยแม็กซ์ไปสี่ล้อเนี่ยค่ะ
นายสิทธิพรสิทธิเชนเขาบอกว่าช่วงสายสายเนี่ยเขาขับรถจากบ้าน
ไปล้างแผลที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็เลยจอดรถเอาไว้ริมถนนพะหนโยธิน
สิบโมงครึ่งตำรวจโทรมาบอกว่าล้อรถถูกคนร้ายถอดไปสี่ล้อเลย
ตอนนั้นเขาบอกว่าไม่เชื่อคิดว่าคนโทรมาแกล้งโทรมาป่วนหรือเปล่า
ก็เลยตัดสินใจเดินออกมาดูหน่อยก็แล้วกัน
พอเดินออกมาดูปุ๊บเห็นปั๊บตกใจสุดขีดค่ะ
เพราะว่ามันหายไปจริงจนไม่เหลืออะไรเลยอะค่ะ

แล้วล้อที่ถูกขโมยไปอะนะ
เป็นล้อแม็กซ์อัลลอยหกก้านขนาดขอบยี่สิบสองนิ้ว
ข้างละ ใช่ดังนั้นโดนไปสี่คูณให้หกหมื่นค่ะ
อันนี้เฉพาะ เฉพาะแม็กซ์ค่ะ
ยางรถเส้นละห้าพันสี่เส้นก็สองหมื่นค่ะ
เพิ่งเปลี่ยนมาได้สองเดือนเองค่ะ ครับ
รวมแล้วโอ้โหแปดหมื่นอะ โอ้โห
แล้วนายสิทธิพรบอกว่าก็เพิ่งดูข่าวเอง
ดูข่าวว่ามีรถถูกขโมยแม็กซ์
ไม่คิดว่าตัวเองจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้

ไม่ถึงชั่วโมงประมาณสามสิบนาทีพี่

กลางวันแล้วก็อยู่ในแหล่งชุมชน
แล้วมีคนสัญจรไปมาตลอดนะครับ
ถือว่าอุกชะกันนะครับถือว่าแบบไม่ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ขโมยกันแบบที่ชุมชนเลย
อยากบอกว่าอย่าขโมยเลยล้อไม่ดีเขาไปไม่ได้
นั่นเลยครับ ไปไหนไม่ได้ครับ

เห็นใจคุณพี่นะแต่ยังยิ้มออกนะ
นี่ตั้งแต่คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าวเรื่องนี้ตั้งแต่คันแรกเนี่ย

สงสัยต้องเปลี่ยนคนอื่นไปบ้างไหม

เอาให้เจอคนร้ายต้องคุณกิติศักดิ์นี่แหละนักข่าวคนนี้

เมื่อค่ำเมื่อวานนะคะสามเมษายน
พื้นที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
จอดรถกระบะไว้ที่ลานดินตรงข้ามโชว์รูมครับ

อ่าแล้วเนี่ยมีอิดรองไว้เหมือนกันเลย ใช่แล้วจอดไว้ตรงข้ามโชว์รูมรถน่ะ
ก็คนพลุกพลาด ก็มันก็คงใช้วิธีนี้ไง ใช่ เนี่ย
คนก็ไม่คิดว่าจะเป็นแก๊งขโมยล้อใช่ไหม
รถเสียยางแตกอะไรอย่างเงี้ยอ่าส่วนก่อนหน้านี้
คันแรกเลยนะครับที่เป็นข่าวขึ้นมาก็ในพื้นที่สพคลองหลวงปฐุมธานีนะฮะ
รถของนายสันติวันคำหนุ่มโรงงานถอดไปสี่ล้อเหมือนกัน
จอดไว้ริมถนนในซอยคลองหลวง๒๗
เขาก็มีห้องพักอยู่แถวนี้แต่ว่าพื้นที่ห้องพักเนี่ยที่จอดรถไม่พอค่ะ
ก็ต้องมาจอดริมถนนกัน เช้าตื่นมาจะไปทำงาน
มาเอารถก็เรียบร้อยเลยนะฮะทั้งสองคดีตำรวจยังติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้
แล้ววันนี้ก็มาโดนไปอีกคันหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของการติดตามไล่ล่าตัวคนร้ายนะครับ อืม
สพคลองหลวงระบุว่าชุดสืบสวนกำลังไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
เพื่อหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายส่วนป้ายทะเบียนรถนี่ฮะ
กระบะฟอร์ดสีขาวคันนี้ที่แท็กซี่พลเมืองดีเห็นว่ามาขโมยล้อแม็กซ์ของคันวันนี้ไปเนี่ยนะ
ตำรวจตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นป้ายทะเบียนที่ถูกขโมยมาเมื่อสองเมษายน
อืมไม่ใช่ป้ายปลอมนะเป็นป้ายจริงแต่ไปขโมยของคันอื่นเข้ามา
ซึ่งคือฮอนด้าซีวิคคันนี้ที่เป็นรถเก๋ง ค่ะเพราะคันนี้ก็โดนขโมยล้อแม็กไปสี่ล้อเหมือนกัน
ถูกต้อง ฮอนด้าซิตี้นี่ ฮอนด้าซิตี้แต่ว่าคันนี้ไม่ได้เอาไปแค่แม็ก
เอาทะเบียนรถเขาไปด้วย ใช่แล้วก็เห็นไหมมีร้องเหมือนกัน
อาจจะมีใบสั่งหรือมีแหล่งที่จะไปขายได้
วุฒินาโอโตะ อ่าที่เขาให้ข้อมูลแล้วก็ลงภาพบอกว่าทะเบียนหกกไก่ดชดาเก้าเจ็ด
ไม่ใช่ทะเบียนรถของคนร้ายมันสวมทะเบียนใช้ตระเวนก่อเหตุเพื่อตบตาตำรวจ
ตามสืบสวนจับตัวมัน รถโจรลักล้อแม็กซ์ใช้กระบะฟอร์ดสีขาว
แต่สวมทะเบียนรถเก๋งซิตี้ที่มันก่อเหตุขโมยลักล้อแม็กซ์ไป
แล้วก็ถอดทะเบียนไปด้วยหนึ่งแผ่น อืม ทราบเพราะเจ้าของรถซิตี้แจ้งมาว่า
โดนขโมยล้อพร้อมกับรถกระบะไทตันคันแรกที่ออกข่าว
คันแรกก็คือคลองหลวง
ยี่สิบเจ็ด ค่ะ อ่านี่ฮะโอ้โหไอ้แก๊งนี้เนี่ย
ไม่ได้แล้วนะคือตำรวจจะต้องตามจับให้ได้นะ
คือพอไปตามทะเบียนรถฟอร์ดมันก็ไม่ใช่ไงสวมทะเบียนไง
แต่ต้องชื่นชมพี่แท็กซี่นะก็ทำให้ตีวงได้แคบขึ้น
ว่าตกลงเออไอ้แก๊งนี้มันมีตัวตนจริง

การถอดน็อตเนี่ยมาถึงมันยิงปู๊ด
แล้วมันก็ถอดถอดถอดแล้วมันก็เอาขึ้นได้แล้ว อืม ค่ะ